พูดถึงคุณแม่สวยในวงการคุณผู้ชมค่ะ
การบ้านเราเนี่ยนางองค์นางเอกก็เปลี่ยนตัวเองไปเป็นคุณแม่กันหลายคนแล้ว
หลายคนบอกดูแล้วอุ๊ยนี่แม่หรือพี่สาวคุณค่ะ
นี่มาเริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะคุณแม่ลูกแฝดด้วยนะจ๊ะเนี่ย
มากกี้ราศีค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนี่นะคุณแม่ของน้องมีก้ามีย่า
แต่ชายหญิงลูกสองคุณค่ะด้วยความที่สาวกี้เนี่ยเขาเป็นคนรูปร่างเล็ก
แล้วก็เพียวบางสูงโปร่งมาแต่ไหนแต่ไรตั้งคันเลี้ยงลูกมาตอนนี้เด็กจะสามขวบแล้ว
คุณแม่ก็ยังสวยเป๊ะคุณดูตามภาพนะคะแล้วไม่ได้ต่างจากสมัยตอนไม่ได้ท้องนะ
นี่หลักฐานจังเอาจริงเป็นนางเอกยังได้อยู่นะคะเพราะยังสวยอยู่นะ
ใส่ชุดว่ายน้ำก็ยังเป๊ะอยู่ไม่ได้เป๊ะแค่หุ่นนะหน้าตาความสดใสของมากกี้คือเรียกได้ว่าเป็นพี่สาวแหละ
พี่สาวคนหนึ่ง คือนางไม่ค่อยแต่งหน้าแล้วนางก็เอาอยู่ทุกรูปนะ
นิวเคลียร์เนี่ยนะคะรูปร่างหน้าตาไลฟ์สไตล์ทุกอย่างคือแบ๊วมากเกาหลีสุดนะคะ

ถ่ายรูปนะฮะก็ดูแล้วเป็นสาวสวยไม่อยากเรียกว่าคุณแม่

เออนะคะปิดท้ายกันที่คุณแม่ลูกสองอีกคนค่ะ
คนนี้ต้องยอมในความสวยและอ่อนเยาว์สุดเลย

แค่นั่งกับเก้าอี้ตัวเดียวไม่ต้องอะไรมากมาย

ผิวพันเอยหุ่นเอยกล้ามหน้าทงหน้าท้อง

ได้เห็นคลิปออกกำลังกายทุกวันของแม่เนยเลยนะ

ว่ายน้ำแม่เนยนี่นะคะรอดทุกชุดรอดทุกแบบ
แล้วพอแชะภาพจูงมือลูกชายลูกสาวน้องอคิน

แทบจะไม่เชื่อเลยว่านี่หรือคือคุณแม่อยากจะถามนะว่าเออพี่สาวเนี่ย
ตายแล้วคุณแม่ทานอะไรมาคะถึงได้สวยขนาดนี้เนาะ ค่ะ ดิฉันเข้าไปส่องดูเขาทานแต่อาหารคลีนๆทั้งนั้นเลยปรุงน้อยมาก เดี๋ยวดิฉันจะรอดูคุณนะพลอยคุณก็เป็นคุณแม่ลูกสองเพราะฉะนั้นบิกินงบิกินี่ต้องตามมาไวๆแล้ว
เราไม่ได้เป็นดาราเราอยู่อย่างนี้กัน